ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านกันหน่อยนะครับ
ทางด้านของตำรวจกองปราบร่วมกับตำรวจปปนะครับ
ไปแจ้งความเอาผิดกับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ในเรื่องของการไปเปลี่ยนสำนวนคดีหวย สามสิบ ล้านบาทครับ ค่ะ
ภายหลังการประชุมติดตามความคืบหน้าคดีลอตเตอรี่มูลค่า สามสิบ ล้านบาท
โดยมีตำรวจกองบังคับการปราบปรามและตำรวจกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปปร่วมประชุมด้วย
การประชุมในวันนี้เป็นการติดตามความคืบหน้าของคดี
ในส่วนของการพิจารณาร้องทุกข์ต่อปปนะครับ
เพื่อให้ดำเนินการเอาผิดกับคณะทำงานตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
โดยเบื้องต้นมีพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งถูกย้ายจากตำแหน่งเดิมมาประจำ
ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงาน
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

เนื่องจากมีการไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเพียงนายเดียวนะครับ

ภายในสัปดาห์นี้นะคะทางกองปราบก็จะนำหลักฐาน
เข้าร้องทุกข์ต่อปปนะคะ
ซึ่งในส่วนของพนักงานสอบสวนสพเมืองกาญจนบุรี

คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ยังไม่ถูกแจ้งข้อหาใดนะคะ
แล้วก็อาจจะกันไว้เป็นพยานด้วย
ส่วนจะมีบุคคลอื่นเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยาน
ก็จะต้องมีการพิจารณากันอีกครั้งว่า

ทีนี้วันนี้นักข่าวก็ไปถาม
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางว่าเอ้า
แล้วเรื่องนี้ต้องไปถึงเรื่องของ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดไหม
ท่านบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องให้ทางคณะกรรมการ
ป้องกันและปราบรามทุจริตแห่งชาติ
หรือปปชเป็นผู้พิจารณานะคะว่า
จะต้องดำเนินการกับทางผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดในฐานะผู้บังคับบัญชาด้วยหรือไม่ ทั้งนี้
ต้องให้พนักงานสอบสวนรวบรวมเข้าไปในสำนวนให้
ครบทุกประเด็นรวมทั้งหลักฐานชิ้นสำคัญเป็น
พลาสติกที่บรรจุลอตเตอรี่ที่หายไปก่อนหน้า
ด้วยก็นำเรื่องส่งให้กับกองบัญชาการตำรวจภูทรภาค๗
ร็จดำเนินการแล้ว ทางด้านนายปรีชาใคร่ครวญให้
สัมภาษณ์เปิดใจครั้งแรกหลังได้รับการประกันตัวนะ
บอกว่ายังคงทำงานที่โรงเรียนตามปกติแต่ว่าไม่
สอนหนังสือหรือไปคุมสอบเป็นการทำรายงาน
ชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับภูมิใน
การโรงเรียนนะครับส่วนการที่ตนเองถูกออกไหม
จับคาดว่าเกิดจากข้อมูลที่ผิดพลาดในบาง
ประเด็นที่ยังไม่ได้ให้การพร้อมกันนี้
ว่าตำรวจไม่มีอำนาจชี้ว่าใครผิดหรือ
ชั้นศาลและยืนยันไม่ บอกว่าไม่ให้ข่าว
เรื่องของการที่ข่าวรับสารภาพเนี่ยไม่เป็นความจริงนะซึ่งนอกจากนี้ก็จะ
ไม่ให้สัมภาษณ์เกรงว่าจะได้รับผลกระทบกับเรื่องของรูปคดี

แต่ที่ผ่านมานี่พูดไปเยอะแล้วนะ